คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่จริงนะคะ
หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะชื่อเสียงเนี่ยมันมีค่ามากกว่าชีวิตคน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
รุ่นน้องค่ะอายุแค่สิบห้าปีปีนหอนอนที่โรงเรียนเขาจัดเอาไว้
สำหรับกักตัวเด็กที่ต้องเฝ้าระวังหรือว่าติดโควิด สิบเก้า
ปีนหอขึ้นไปไปข่มขืนรุ่นพี่ผู้หญิงวัยสิบเจ็ดปี
ซึ่งไอ้ห้องที่เขาใช้ก่อเหตุเนี่ยไม่ได้นอนคนเดียวนะ
มีเพื่อนนอนอยู่ร่วมอีกสามสิบคนคมขืนรุ่นพี่จนสำเร็จความไคร่นะคะ
แล้วพอเรื่องแดงออกมาผอโรงเรียนเรียกผู้ปกครองของน้องนักเรียนผู้หญิงไปบอกว่า
เซ็นรับเป็นสมยอมแล้วกันนะจะได้ไม่เสื่อมเสียชื่อเสียงทั้งของโรงเรียน
แล้วก็ของตัวน้องผู้หญิงเองแล้วก็ให้ไปขอฉีดยาคุมกำเนิดซะ
ครอบครัวฝ่ายหญิงใครรับได้คะ ไม่มีนะคะ คนที่ฟังเรื่องนี้ก็ไม่มีใครรับได้
คุณป้าของน้องผู้หญิงต้องไปร้องผ่านสื่อท้องถิ่นนะคะ
เพราะว่ากลัวว่าหลานจะไม่ได้รับความเป็นธรรมงงมากกับการที่ผอ.บอกว่าให้เซ็นรับว่าสมยอม
ล่าสุดผอโดนย้ายแล้วนะคะ ทางกระทรวงเป็นคนสั่งย้ายเองเลยนะคะ ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนขยายโอกาสที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
คุณป้านี่แหละเป็นคนออกมาร้องผ่านสื่อท้องถิ่น
บอกว่ารุ่นน้องวัยสิบห้านักเรียนชาย
ปีนหอคือหลานอะหลานป้าอายุสิบเจ็ดหลานป้าติดโควิด

ไอ้รุ่นน้องแก๊งเนี้ยมันปีนขึ้นไปแล้วไปข่มขืนหลานต่อหน้าเพื่อนนักเรียนอีกกว่าสามสิบคน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึก ยี่สิบสี่ สิงหาคมแล้วนะคะ
ที่ป้างงและไม่เข้าใจและรับไม่ได้
คือผู้อำนวยการโรงเรียนเชิญป้าเข้าไปบอกว่า
เนี่ยป้าหลานสาวป้ายินยอมนะให้ป้าเซ็นรับทราบและขอฉีดยาคุม
หลังจากนั้นก็ลงโทษนักเรียนชายด้วยการสั่งพักการเรียน
แล้วบอกป้าว่าป้าเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะ
จะได้ไม่เสื่อมเสียชื่อเสียงของโรงเรียนแล้วก็ตัวหลานของป้าเองด้วย

ป้าไปถามหลานบอกไม่จริงค่ะป้าหนูถูกข่มขืน

มีนักเรียนชายสี่คนปีนขึ้นหอพักนี้แหละหอกักตัวนี่แหละไปนอนกับเพื่อนนักเรียนหญิง
แล้วก็มีความสัมพันธ์กันที่หอนอนนั้น
หลานสาวรู้เห็นแต่ไม่ได้เป็นใจและไม่อยากยุ่ง
เพราะรู้ว่าแก๊งกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมันคือกลุ่มหัวโจก
จนกระทั่งยี่สิบสี่สิงหาคมห้าทุ่ม
หลานสาวนอนอยู่เห็นไอ้แก๊งเดิมนี่แหละมันมาอีกแล้ว
แต่คราวนี้มาเพิ่มอีกสองคนนะรอบที่แล้วสี่วันนี้เพิ่มอีกสอง
แล้วมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งพาคนก่อเหตุมาตามหาตัวเธอ
มาตามหาตัวเธอ แล้วข่มขืนใช้กำลังบังคับ อืม
ขู่จะเอาชีวิตด้วยถ้าไม่ยอมหรือว่าเอาเรื่องนี้ไปฟ้องใคร
เธอบอกเธอพยายามขัดขืนสุดชีวิตแล้ว
แต่ผู้หญิงกับผู้ชายแรงมันก็ต่างกันแล้วหนึ่งนะ
ต่อให้เธออายุมากกว่าสองปีแรงผู้หญิงหรือจะสู้แรงผู้ชาย
แล้วเธอบอกก็เธอติดโควิดอยู่อะเธอก็ป่วยอยู่อะเธอก็ไม่มีแรงใหญ่เลยอะ
แล้วกลุ่มเพื่อนที่นอนอยู่ข้างกันถามว่ารู้รู้ไหมเห็นเห็นเหตุการณ์ไหม
ก็เห็นแต่ไม่มีใครกล้าช่วยเพราะก็กลัวเหมือนกันครับ
พอก่อเหตุอะไรเสร็จกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ปลีนกลับหอนอนไป
แต่เรื่องมาแดงเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งไปฟ้องคุณครูนี่แหละ
แต่กลายเป็นว่าเธอถูกกล่าวหาว่าสมยอม
วันนี้ทั้งพ่อแม่แล้วก็ป้าของน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ก็มาให้ข้อมูลผ่านรายการของพี่อุ๋ยใช่ไหมมาเปิดปากกันถูกไหมคะ
แล้วก็ย้ำว่าจะเดินหน้าเรียกร้องความยุติธรรมให้ถึงที่สุด
สวัสดีทนายเจมส์สวัสดีครับพี่ภาคภูมิครับ
สวัสดีครับ มันเป็นเรื่องอะไรที่เราคาดไม่ถึง

เรื่องเบาอย่างเงี้ยครับอ๋อถ้าเกิดมันเราเป็นผู้
เสียหายเราเป็นผู้โดนกระทำป้าเอาเรื่องที่สุด
นะคะป้าก็บอกอย่างเงี้ยถ้าสอบออกมา
แล้วหลานเราเป็นคนโดนกระทำถ้ามันไม่ยุติธรรม
เราเราจะเอาเรื่องนะคะท่านผอก็บอก
ได้เลยตามสบายเต็มที่อ่าอยากจะขอความเมตตาจากทางโรง
เรียนนะคะได้โปรด ช่วยให้ความร่วมมือกรณี
ถ้าตำรวจเข้าไปขอพยานเด็กวันนั้นขอคนที่อยู่
ในเหตุการณ์วันนั้นนะคะ แล้วก็หลังจากกรณีน้องไป
แล้วก็ขอให้โรงเรียนอะเอ่อ
เพิ่มมาตรการป้องกันที่รัดกุมกว่านี้นะคะ
สำหรับประเด็นนี้เนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
นางสาวตรีนุษเทียนทองรัฐมนตรีก็เรียกผู้
หน่วยการโรงเรียนนี้มาสอบถามข้อเท็จจริงเลย
แล้วก็สั่งย้ายช่วยราชการในเขตพื้นที่อืม

เลยว่า หนึ่ง ทำไมหละหลวมต่อมาตรการป้องกัน
ปล่อยให้เด็กปีนขึ้นหอกักตัวแล้วไปเกิดเหตุแบบนี้ได้

กำชับเลยว่าโรงเรียนในสังกัดกระทรวง

ความปลอดภัย และสามจะต้อง ครับ
ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเด็ดขาด

ก็ให้ข้อมูลผ่านรายการของพี่อุ๋ยนี่แหละ

แล้วก็ทวงถามเรื่องการเยียวยาด้วย
หากเกิดเหตุอันอื่นตามมาภายหลัง

ก็คือสองอย่างแล้ววันนี้เรื่องของ

ก่อนเบื้องต้นเพราะว่าการ
ขึ้นขึ้นลงลงหรือการดำเนินกระบวนการ

ค่ากินค่าอยู่อะไรก็และสุดแท้แต่
เพื่อดำเนินคดีเนาะอันที่หนึ่งอันที่สองครับ

ผมไม่ได้อยากผมไม่อยากได้ยินครับว่า
ถ้าท้องก็พาไปทำแท้ง

แก้ปัญหาที่ ที่

สามารถป้องกันเหตุเหล่านี้ได้ ครับ

แล้วก็ไปอยู่โรงเรียนประจำแล้วก็มีคุณแม่มาด้วย
คือสิ่งที่คุณแม่เขากังวลที่สุดในขณะนี้ก็คือเขา กลัวลูกสาวเขาจะท้อง แล้วช่องช่องโหว่ที่มันเกิดขึ้นก็คือทางผู้ปกครองของน้องเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์มันเกิด อืมอืม
ขึ้นคืนยี่สิบสี่สิงหาคม ใช่ค่ะ

โทรมาแจ้งบอกมีปัญหาที่จะต้องรับ ทราบ แบบนี้เกิดขึ้นเออ

ซึ่งในส่วนของเด็กคนอื่น
เนี่ยเขารับแบบนี้หมดแล้ว

ก็ถ้าเกิด
มีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยก็เป็นสมยอมซะเถอะ

ทีนี้สิ่งที่อยากให้ช่วยในขณะนี้ก็คือ
หนึ่งเรื่องของคดีอาญา

การที่เหตุเกิดคืน

แล้วกว่าจะพาลูกเขาออกมาจากโรงเรียนได้เนี่ยแล้วไป
แจ้งความเนี่ยคือสิบห้ากันยายน ตำรวจที่สพเมืองเพชรบูรณ์ท่านก็รับแจ้งความนะฮะ
ก็พาส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
คือผลการตรวจร่างกายของเด็กเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอบอกกับญาติญาติบอกว่า
มีร่องรอยของการร่วมเพศ แต่ทนายเจมส์บอก ค่ะ
มันก็ตรวจสอบยากว่าแล้วมันจะมีหลักฐานอย่างอื่นว่า
ใครเป็นคน ข่มขืนหรือว่าลวนลามหรืออนาจารย์แบบไหน
ยังไงมันจะเอาผิดได้หรือเปล่ามันหลักฐานเนี่ยโอ้โหมัน

แล้วมันเป็นหลักฐานแบบที่มันไม่ได้แบบ ยังไงดีล่ะอยู่ได้ตลอดไปอะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสภาพจิตใจของเด็ก แล้วเด็กต้องเนี่ยฮะ ค่ะ
เดินทางมายื่นเรื่องกับกระทรวงศึกษาเดินทางไปแจ้งความมาขอร้องขอความช่วยเหลือ
จากมูลนิธิปวีนาของคุณปวีนาหงสกุลด้วย นี่คือเหยื่อต้องทำทุกอย่างเองหมดเลยนะคะ
เนี่ยเด็กก็ต้องกระเตงมากับเนี่ย แล้วผมถามว่าเอามากันยังไงขับรถขับรถเนี่ย อืม
บอกขึ้นรถทัวร์นะฮะบางทีรถทัวร์รถตู้จากจังหวัดเลยนะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะต้องหาที่เรียนใหม่ให้กับเด็กอีกเพราะว่าเขาไม่อยากเรียนโรงเรียนเดิมแล้ว

คือการที่เขาต้องเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาซ้ำๆเนี่ยมันเหมือนเขาถูกข่มขืนซ้ำๆเลยนะ
โดยเฉพาะปัญหาเริ่มต้นก็คือพอเกิดเหตุปุ๊บทำไมโรงเรียนไม่ แจ้งเหตุกับผู้ปกครอง

เพื่อที่จะได้เข้าสู่กระบวนการสหวิชาชีพ

ต้องไปนั่งสอบกันเองอยู่ในโรงเรียนแล้วเพิ่งมาแจ้งพ่อแม่เขา
แล้วเด็กก็ต้องมาให้ข้อมูลกับตำรวจให้ข้อมูลกับโอ้โห มันต้องเล่าเหตุการณ์เดิมที่ที่เด็กเขาไม่อยากจำอะ
ใช่ค่ะเนี่ยมันก็เลยเป็นคำถามที่ถูกตั้งขึ้นมาว่าชื่อเสียงมันสำคัญกว่าชีวิตเด็กคนหนึ่งเลยจริง

กับอนาคตกับสภาพจิตใจใดของเขาเนี่ยนะคะ

ล่าสุดนะคะ เรื่องนี้เนี่ยพันตำรวจเอกรณฤทธิ์นะคะผู้กำกับสภ.เมืองเพชรบูรณ์ก็บอกว่า
นำตัวนักเรียนหญิงไปตรวจร่างกายอย่างที่พี่อุ๋ยบอกนี่แหละแล้วมันก็มีร่องรอยจริงอะนะ
ซึ่งคดีนี้ตำรวจบอกเลยนะคะว่ายอมความไม่ได้ค่ะ

แต่เพราะว่าเป็นเยาวชนเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำอีกครั้งร่วมกับสหวิชาชีพ

ซึ่งตอนนี้มีการนัดน้องผู้หญิงแล้วก็ญาติเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ

ก็สามารถแจ้งข้อกล่าวหากับ ผู้ก่อเหตุที่เป็นเยาวชนชายได้เลย

ฉะนั้นครูจะมาบอกให้เด็กสมยอมเถอะเนี่ยไม่ได้

นายเจมส์ถึงย้อนไปถามว่าเด็กที่ก่อเหตุผู้ชายเนี่ยเขามีหกคนนะ

เขาบุกขึ้นไปเนี่ย แล้วเขาห้าคนเนี่ยเขาแบบเหมือนกับไปจับคู่จับคู่แล้วเขาไปทำอะไรของเขาไม่รู้

ซึ่งครูบอกอันนี้สิบเอ็ดคนเขา

ซึ่งตำรวจบอกมันเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้นะฮะ